คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงค่ะไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
ไปขอความช่วยเหลือครับเธอบอกว่าเธอถูกเจ้าของเว็บไซต์การพนันชื่อดัง
ติดต่อเธอว่าเปิดบัญชีให้หน่อยเหมือนเปิดบัญชีม้า
เพราะเว็บไซต์เขาเนี่ยโอ้โหเงินหมุนเวียนวันหนึ่งห้าสิบล้านกว่าบาท
ครับแต่เธอปฏิเสธเธอบอกเธอไม่ทำอะ
ก็เลยแนะนำคนอื่นให้ไปทำแต่เธอบอกว่าเธอขอไม่รับรู้นะ
ถ้าถูกจับถูกดำเนินคดีอะไรเธอไม่เกี่ยวนะปรากฏว่าเจ้าของเว็บการพนันมาดักรอเธอบอกว่า
บัญชีม้าที่เธอแนะนำอะโดนอายัด ตามหาเจ้าของให้หน่อย เอาเหรอ อ่า
เธอบอกเธอไม่รู้เรื่องเธอไม่รู้เลยก็เธอบอกแล้วว่าเธอไม่เกี่ยวเธอไม่ยุ่ง
อืม โอ้โหเท่านั้นแหละโดนขู่ฆ่าบอกจะอุ้มฆ่าโดนมาป้นรถเบนซ์ของเธอไปด้วย
เธอก็เลยมาขอความช่วยเหลือนะคะเธออายุประมาณสามสิบสี่ปีค่ะ
บอกว่าปลายปีที่แล้วเจ้าของเว็บการพนันส่งคนมาติดต่อให้เธอเปิดบัญชีให้
ที่เรียกว่าบัญชีม้าให้ค่าจ้างเปิดบัญชี สามพันถึงห้าพัน บาท
เพราะว่าทางเว็บบอกลูกค้าเยอะเงินหมุนเวียนวันละห้าสิบล้าน
ต้องการบัญชีม้าเยอะเลยแต่เธอไม่เอาเธอไม่ทำก็แนะนำคนไป
แต่เธอก็บอกแล้วว่าถ้ามีปัญหาถ้าถูกดำเนินคดีเธอไม่เกี่ยวนะ
ไม่ยุ่งนะจัดการกันเอง ต่อมาเว็บพนันถามหาบ้านเธอจากเพื่อนคนนึง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้บัญชีม้าที่เธอแนะนำไปเนี่ย
มันถูกอายัดช่วยตามหาเจ้าของหน่อยแต่เธอก็บอกเธอไม่ยุ่งไง
เจ้าของเว็บโกรธค่ะขู่เธอต่างนานาขู่จะอุ้มฆ่า
ขู่จะให้ตำรวจยัดคดี สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมานัดเจอกันที่ร้านอาหาร
มีผู้ชายแต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบมาสองคน
พอเจอหน้ากันกับคนของเว็บพนัน หยิบกุญแจมือมาข่มขู่ว่าจะใส่กุญแจมือ
แล้วพาเธอไปขังอะ แล้วถูกแย่งกุญแจรถเบนท์ไปนะคะ
เธอบอกเธออ้อนวอนพยายามจะขอกุญแจรถคืนฝ่ายนั้นไม่ยอมคืน
แล้วขู่ด้วยว่าถ้าติดต่อเจ้าของบัญชีไม่ได้ภายในสามวัน
รถหรูของเธอจะเหลือแต่ซาก แล้วหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความกับตำรวจ

เธอบอกว่าตำรวจแนะนำว่าไม่อยากให้แจ้งความ
เดี๋ยวเจ้าของเว็บจะโกรธทางที่ดี
ไปตามหาเจ้าของบัญชีม้าจะดีกว่าเธออ้างแบบนี้ว่าตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
สะกดรอยตามหนู แล้วก็มาเอารถ เบนซ์แล้วก็ซีวิก ของหนูไป
หนูมองว่ามันไม่ถูกต้องแล้วหนูก็ไม่กล้าไปแจ้งความด้วย
เพราะว่าเหมือนเขาก็เป็นผู้มีอิทธิพลเขารู้จักตำรวจเยอะแยะมากมาย
เพราะว่าแฟนเขาก็เป็นนักแฟนแฟนของพี่สาวเขาก็เป็นนักการเมืองอย่างนี้ค่ะ
สอขอ ซึ่งหนูมองว่าไปแจ้งความเขาคงจะเป็นพวกกัน อืมอืม
เพราะว่าขนาดที่แบบบัญชีเขาโดนอายัดเขายังสามารถเรียกตำรวจมาปลดที่บ้านได้เลย
ผู้เสียหายก็โชว์คลิปนะคะที่คนของเว็บพนันส่งไปขู่
อย่างคลิปนี้ก็ในคลิปจะมีผู้ชายทำท่าเหมือนยืนคุมผู้หญิงเห็นไหมคะ

แล้วก็มีคนถือมือถือให้ผู้หญิงคุยกับผู้ปกครอง
พูดง่ายคือบุกไปอุ้มแล้วก็โทรศัพท์ไปให้พ่อแม่หาเงินมาถ่ายตัว
คลิปนี้ทางเว็บพนันส่งมาให้เธอดู
แล้วก็อ้างว่าคนในคลิปเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
เจ้าของเว็บพนันพาไปปลดบัญชีที่ถูกอายัด
คือใครมีปัญหาเรื่องบัญชีถูกอายัดไม่ต้องกลัว

ที่รัฐเป็นที่พึ่งพิงของเว็บพนันอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ คือมันผิดกฎหมายหลายฉบับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการแอบอ้างหรือเปล่า
นะคะว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบอาจจะไม่ใช่ตำรวจก็ได้

อันนี้ก็ต้องรอตำรวจเขาชี้แจงเหมือนกัน
เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกับทางตำรวจเลยนะคะ

เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วก็จะไปกระทรวงยุติธรรมด้วยนะคะ
เพื่อขอให้ทางสำนักงานป้องกันและปราบราม